ส่วนอีกหนึ่งอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่นครพนมนะคะ
มีเจ้าอาวาสรูปหนึ่งค่ะขับรถตอนกลางคืนเป็นเบนท์รุ่นเก่าแล้ว
ก็ซิ่งมาด้วยความเร็วนะคะแล้วก็แหกโค้ง
สุดท้ายรถไปพุ่งชนกับเสาไฟฟ้าทำให้รถเนี่ยไฟไหม้วอดทั้งคันเลย
แต่เคราะห์ดีที่พระเจ้าอาวาสรูปนั้นเนี่ยออกจากรถได้ทันก่อนที่จะถูกไฟคลอกค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนสามทุ่มวันที่ ยี่สิบ มกราคมนะคะ
เจ้าอาวาสที่ว่าก็คือพระภูลผลอาธโรวัยสี่สิบเจ็ดปี
เป็นเจ้าอาวาสวัดนาโดจังหวัดมุกดาหารค่ะ
ขับรถเบ้นรุ่นเก่าไม่ทราบสีและทะเบียนแหกโค้งมาชนกับเสาไฟฟ้า
โค้งบ้านขามเท่าในอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม
แล้วก็เลยเกิดไฟลุกไหม้แบบนี้นะคะ
สอบส่วนเบื้องต้นก็รู้มาว่าพระภูลผลเนี่ย
เบ้นมุ่งหน้าจะไปเยี่ยมโยมแม่
ซึ่งป่วยหนักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนครพนม
แล้วก็มาประสบอุบัติเหตุ
แต่ทีนี้ปัญหาอยู่ตรงนี้ค่ะ
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบ
ตรงจุดเกิดเหตุทั้งที่โรงพยาบาล

เบื้องต้นเลยต้องเอาซากรถเนี่ยไปเก็บไว้ที่สถานีตำรวจภูทรบ้านกลางก่อน

ไม่มีทรัพย์สินทางราชการเสียหายนะคะ

ไปสอบถามแหละว่าเออรู้จักพระภูลผลไหม

ชาวบ้านก็ยืนยันบอกว่าท่านเป็นเจ้าอาวาสจริง

ติดต่อไม่ได้เลยมือถือก็ปิด
คิดว่าท่านคงเดินทางกลับไปยังภูมิลำเนา
ในพื้นที่อำเภอเรนูนครจังหวัดนครพนม
นายเวิร์งอุปานวัยเจ็ดสิบเอ็ดปีโยอุปถาก็บอกว่า
เจ้าอาวาสเนี่ยบวชแล้วก็มาจำพรรษาที่วัดแห่งนี้ประมาณสิบปีแล้ว
ปกติท่านไม่ได้ขับรถเองนะ
เวลาไปกิจนิมนต์ที่ไหนก็จะมีคนขับรถพาไป
แต่พอดีไอ้ครั้งนี้เนี่ยเห็นญาติโทรมาแจ้ง

ท่านก็เลยรีบขับรถไปเยี่ยมทันที
ปกติแล้วเจ้าอาวาสท่านนี้ไม่เคยมีเรื่องเสื่อมเสียอะไรเลย
และที่ว่าขับรถเองเนี่ยโยมอุปถาก็บอกว่า
เพราะว่าตอนที่ได้รับแจ้งเนี่ยเป็นเวลากลางคืน
ท่านก็เลยไม่อยากรบกวนญาติโยมหรือเปล่า

เพิ่นป่วยโรงพยาบาลเพิ่นมาส่งญาติเขาโยมแล้วก็กลับไปผู้เดียวเพิ่น บ่มีไผพาไปก็เลยต้องขับไปเอง อ๋อ รำคาญพาไปมันดึกเลยสามทุ่มแล้ว เพิ่นก็เลยขับไปเองรถ
แต่แต่ปกติแล้วก็เพิ่งก็ไม่ได้ขับรถเอง
พ่อพาไปทุกที่ แต่ว่ารอบนี้มันดึก รอบนี้มัน
มีการสอบถามไปที่สำนักพระพุทธศาสนา
ด้วยนะคะว่าเอ๊ะตกลงแล้วเนี่ย
พระขับรถได้ไหมจริงแล้วเนี่ยท่านก็บอกนะคะว่าพระขับรถ
ไม่ได้ผิดวินัยสงฆ์ถึงขั้นปราชิก
แต่ก็ถือว่าเข้าข่ายไม่เหมาะสม

เพราะตอนนี้หาตัวไม่เจอวัดก็ไม่อยู่
โรงพยาบาลของโยแม่ก็ไม่อยู่จุดเกิดเหตุก็ไม่อยู่